ท่านผู้ชมครับไปที่เชียงรายหน่อยนะฮะที่ตัวเมืองเชียงรายเนี่ย
มันจะมีอยู่ย่านหนึ่งเขาจะมีพวกผับร้านเหล้าพวกนี้เยอะนะ
แล้วในซอยตรงนี้ จะมีปั๊มน้ำมันเป็นจุดจอดรถ
วัยรุ่นที่มาเที่ยวมาดื่มมากินก็จะจอดรถจักรยานยนต์ตรงนี้
รุมสองนะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โร่โถ่โหยรุมโหลรุมไหลเขารุมโหลเสียลมอน
ไอล้อนรุมโหล
ลุมไว้เขาลุมเหรอ ลุมเหรอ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

ใช่
ขอ น้องพี่ขอ ขอ น้อง

ในสองที่ถูกรุม คนนี้สลบไปเลยฮะ ค่ะ

บอกพอเหอะพอเหอะมีกล้องมีกล้องนะอีกฝ่ายหนึ่งไม่หยุด
สิบกว่านะครับรุมสองคนฝ่ายที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยมีสองคนนะครับ
คนหนึ่งเสื้อดำนะอีกคนนึงเสื้อสีแดง ใช่ค่ะเราทำลูกศรชี้เอาไว้ให้เห็นนะคะ
เพราะมันชุลมุนวุ่นวายมากนะตีหนึ่งครับ
คืนวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย
พยายามห้ามกันแล้วช่วยกันแล้วนะครับ แต่กลุ่มสิบกว่าคนนี้ไม่หยุดเลยนะฮะ
ต่อยเตะเขาไม่ยั้งเลยนะครับทีแรกทำท่าเหมือนกับว่าจะหยุดไปรอบนึง
ค่ะ เนี่ยตอนนี้ตอนห้ามห้ามกันได้เนี่ยนะครับ ไปมาเอาอีกรอบนึงนะฮะ
รอบหลังนี่ทำให้ผู้ชายวัยรุ่นที่สวมเสื้อสีแดงนี่สลบไปเลยนะครับ
เพื่อนที่มาด้วยกันก็ต้องไปประคองขึ้นมานะฮะ ส่วนในฝ่ายที่รุมเขาก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
นี่ฮะ สลบไปเลยนะเสื้อแดงเนี่ยนอนฟุบอยู่กับพื้นหญ้านะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มตรงนี้เนี่ย คือในซอยแถวเนี้ย
เขาจะมีผับมีร้านเหล้าเยอะนะมีหลายร้านด้วยวัยรุ่นที่มาเที่ยวก็จะมาจอดจักรยาน
ยนต์ไว้ที่ปั๊มแห่งนี้นะครับพอผับเลิกร้านเลิก ก็จะมาเอารถกันแถวนี้
เนี่ยก็มักจะมาเจอกันเป็นประจำนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งเนี่ย
ตีกันหนักที่สุดนะฮะ หน่วยกู้ภัยเชียงรายเนี่ยมาถึงก็สลบไปแล้ว
เสื้อแดงเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
ตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ วันนี้เราลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูตอนกลางวันเนี่ยนะ พื้นที่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุนี่ฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้
ช่วงกลางคืนวัยรุ่นจะมาเที่ยวผับเที่ยวร้านเหล้าแถวนี้
จะจอดจักรยานยนต์กันไว้ตรงนี้นะครับคำเมนต์กันมามีเรื่องกันมา
เวลามาเอารถจะกลับบ้านก็มาเจอกันแถวนี้นี่แหละ
ชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้โห ตีกันบ่อยนะครับ
อย่างแม่ค้าที่ขายอาหารในปั๊มนี่บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นแถวนี้เนี่ย
ตีกันประจำโดยเฉพาะเวลาวันหยุด ค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้มากันเยอะนะอยากให้ตำรวจเนี่ยจัดการสักที
แต่ความจริงก็เข้าใจตำรวจอยู่ ว่าไม่รู้จะจัดการยังไงมันตีกันทุกวัน
ตีกันบ่อยเหลือเกิน อ๋อครับ มันมันเขาตีกันมันเลย

พอได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปทันทีนะครับ

แต่พอไปถึงเนี่ยเป็นช่วงที่แบบแยกย้ายแล้วนะ
คนเจ็บก็สลบอยู่ที่พื้นคนหนึ่ง

ยังไม่มีใครมาแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานอยู่สองอย่างนะฮะ

อาจจะไม่เอาเรื่องเอาความหรือยังไร
หรือว่ายังเจ็บจนยังไม่สามารถมาแจ้งความได้
หรือไม่ก็สองอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ
คำเมนต์กันอยู่แล้วหรือว่าพวกเดียวกันอยู่แล้ว
เคยเจอกันอยู่แล้วไปเคลียร์กันเองได้แล้ว

หรือว่ากลัวไม่กล้าแจ้งความ
กลัวว่าจะแจ้งความแล้วไม่รู้จะยังไงต่ออะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่หลักฐานมี
แต่ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเขาเข้าไปเม้นต์นะในเพจของกลุ่มคนเชียงรายนะ
เขาลงคลิปเนี่ยนะบอกโอ้โหทำยังไงดีเนี่ย
จะจัดระเบียบจะทำยังไงกันดีกับพื้นที่ตรงนี้
มันกลายเป็นจุดตีกันไม่ใช่จุดจอดรถ

ไม่อย่างนั้นก็ต้องเอาเรื่องเอาราวกันนะคะ
ทุกครั้งที่ตีกันคนเจ็บคนเสียหาย

ต้องดำเนินคดีจะได้ไม่ต้องไม่กล้าไม่
ถ้าไม่มีใครแจ้งความเจ้าหน้าที่จัดการ
ไปเรื่อยไงจัดการเองตามคลิป
เห็นไหม หรือว่า เนี่ยฮะคือ ถ้าเราจะต้องจัดตำรวจจัดเจ้าหน้าที่

เราต้องสูญเสียเงินงบประมาณในการให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไประวังวัยรุ่นตีกันอย่างนี้โอ้โหมันก็ใช่ไหม
ค่ะ ก็เตือนกันเป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน
ก็มีจิตสำนึกนะคะเวลาอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
จะไปเที่ยวไปอะไรไม่มีใครว่าแต่ก็ต้องมีสติ

คือตีกันก็ได้ฮะจะเจ็บจะตายอะไรยังไงก็ได้
แต่เอากันแค่ในพวกที่ตีกันนะอย่าให้ชาวบ้านคนอื่นเดือดร้อนไปด้วย